เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปนับนกยูง

ก็เป็นเทศกาลนับนกยุงไทยแห่งป่าเวียงลอ
ที่จังหวัดพยาวเขามีการจัดงานคุณผู้ชม
นักท่องเที่ยวแห่ไปชมเยอะมากเลย

ก็มีเป็นครอบครัวของนกยูงเลยนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นภาพของนกยูงจำนวนมากนะครับ
พากันออกไปกินในพื้นที่ขวงนกยูงหกสิบ
อยู่ที่บ้านร่องหาดตำบลห้วยข้าวก่ำ
อำเภอจุนที่พยาวนะฮะ

ชาวต่างชาติแวะไปชมกันเยอะแยะมากมายทีเดียว
เรืออากาศตรีอดุลพรมวาด
นายอำเภอจุนบอกว่าพื้นที่ป่าเวียงลอเนี่ย
เป็นแหล่งอยู่อาศัยของนกยุงจำนวนมาก
และมากที่สุดในประเทศไทย
ทางอำเภอจุนก็ร่วมกับชมรมอนุรักษ์นกยูงไทย
จัดงานเทศกาลนับนกยูงไทยแห่งป่าเวียงลองครั้งที่สอง
ก็เป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์นกยูงไทย

เราไม่เห็นมันลำแพนเนอะช่วงนี้นะฮะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากไปชม

ก็ไปรอการออกมารำแพงหาคู่ของนกยูง
ไปหากินข้าวโพดหากินเมล็ดถั่วแดง
ถั่วเหลืองที่ชาวบ้านเขานำไปหวานให้เป็นอาหารเนี่ย

ถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลย

เดือนไปได้เลยครับ นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายจัดขึ้นที่บริเวณลานอเนกประสงค์ที่วัดกู่ผางลางด้วย
ก็มีทั้งการประกวดทำหุ่นจำลองนกยูงไทยจากวัสดุธรรมชาติ
การประกวดภาพวาดภาพถ่ายนกยูงไทย
รวมไปถึงการแสดงนิทัศกาลแล้วก็ดนตรีพื้นบ้าน
ไปที่อำเภอจุนจังหวัดพยาวกันได้ช่วงนี้
อากาศก็น่าจะเย็นสบายนะทางภาคเหนือนะครับ